บ
สวัสดี
ครับข้าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ สด โอเคนะคะ เก็บให้เรียบร้อย

มาวันนี้วันศุกร์ผมมาตรงเวลานะครับวันนี้

ผมยังเห็นคุณนั่งเขียนคิ้วอย่างนี้อยู่เลยนะครับ

นั่งเขียนคิ้วบ้าอะไรเหรอฉันแต่งหน้ามาตั้งนาน
เอามาวันนี้วันศุกร์

ไอก่อนไอก่อนให้ไอก่อน

พอดีว่าไอเมื่อกี้กินหมูแผ่นอยู่

เสกโลโซไม่จบไม่สิ้นนะครับ

แจงนะฮะเอ่อเรียกว่า
พวกเดียวกันแค่เกลี้ยกล่อมเท่านั้นเอง
สวนกลับนะครับที่ทำเนี่ยคุณเสกทำเหมาะสมแล้วหรือไม่
จากกรณีนะครับเมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับวันที่สี่มกราเนี่ยนะฮะคุณเสกโลโซ
ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเสกโลโซ
ถึงกรณีนะฮะถูกจับกลุ่มหลังจากที่ไลฟ์สดยิงปืนขึ้นฟ้า
โดยกล่าวอ้างนะครับว่าพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดานะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ว่ามีการพูดคุยผ่านทางโทรศัพท์โดยการบอกว่าเป็นพวกเดียวกันนะฮะเป็น
พวกเดียวกันพร้อมตั้งคำถามว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือไม่
และอยากให้ช่วยสั่งลูกน้องหยุดทำลายตนเองเนี่ยนะครับ
ความคืบหน้าในเวลาต่อมานะครับทางพลตำรวจเอกจากทิพย์ได้มีการเปิดเผยนะครับ
ว่าเจ้าที่ตำรวจทำตามหน้าที่ไม่ขอตอบโต้เพราะเป็นผู้ใหญ่
ส่วนเรื่องการพูดและเป็นพวกเดียวกันนั้นเป็นยุทธวิธีการพูดเกลี้ยกล่อมนะฮะให้ยอมมอบตัว
พร้อมตั้งคำถามกลับคุณเสกนะครับว่ากระทำแบบนี้เนี่ยเหมาะสมแล้วหรือไม่นะฮะ
อีกทั้งมีปืนอยู่ที่ตัวและก่อนเข้าควบคุมตัวยังมีคลิปว่า
เข้ามากูจะยิงแบบนี้เนี่ยไว้ใจได้หรือไม่
คนมีปืนขึ้นลำเตรียมยิงแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำตามหน้าที่
เพื่อความปลอดภัยทั้งสองฝ่ายนะครับส่วนกรณีของคุณเสกนะครับ
ที่มีภาพถ่ายกับทางเจ้าที่ตำรวจแล้วก็อดีตตำรวจนั้นความคืบหน้า
ล่าสุดนะครับเมื่อประมาณสักสิบเอ็ดโมงครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ทางพลตำรวจตรีวัญชัยเอกพรพิษนะฮะ
มีการเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าล่าสุดขณะ
ตนเองได้มีคำสั่งย้ายด่วนพันตำรวจเอกรังสรรค์สุขเกื้อนะฮะผู้กับการสืบสวนและสอบสวนสถานีภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชรวมถึงพันตำรวจโทธีรพลพุ่มชัยท่านเป็นสารวัตรปกครองป้องกันสภ.เมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
ประจำอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโดยให้ขาดจากตำแหน่งเดิม
ทั้งนี้มีอยู่ในคำสั่งดังกล่าวเรียบร้อยแล้วนะ ครับอืม
ส่วนทางด้านของพันธุรกิจเอกรังสรรค์นะฮะสุเกื้อ
ก็ได้มีการชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมครับ
บอกว่าความจริงแล้วตนกับเสกเองเนี่ยไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยนะฮะ

รู้แค่ว่านี่คือเสกโลโซเท่านั้นเองนะครับ
แล้วก็ในวันเกิดเหตุเนี่ยนะฮะตัวเองพร้อมกับลูกน้องนะฮะ
ซึ่งเป็นตำรวจทั้งชุดเนี่ยนะครับได้มีการเข้าไปนั่งรับประทานอาหารที่ร้านอาหารบ้านสวน

พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะฮะก็พบว่าเสกโลโซเนี่ย
รวมถึงคณะของเสกเนี่ยได้มีการเข้าไปทานอาหารในร้านนั้น นะครับอืม
แล้วตนเองก็ไม่ได้สนใจอะไรก็นั่งคนละโต๊ะ
แต่ปรากฏว่าสักพักหนึ่งเนี่ยนะฮะเจ้าของร้านนะฮะ
ซึ่งรู้จักกับทั้งเสกด้วยทั้งตำรวจคนนี้ด้วยเนี่ยนะฮะ
ก็ได้เข้าไปบอกตัวเองบอกว่าเชิญให้ตัวเองเนี่ยไปพูดกับคุณเสกหน่อย
ท่านก็เดินไปไปที่โต๊ะของเสกนะครับ
ก่อนที่เจ้าของร้านดังกล่าวเนี่ยจะมาขอถ่ายรูปร่วมเป็นที่ระลึกนะฮะ
บอกว่าเดี๋ยวถ่ายคู่กันไปนะถ่ายด้วยกันก็เลยถ่ายนะฮะ
แล้วก็ทางด้านพันตำรวจโทธีรพลพุ่มชัยก็ได้มีการกล่าวนะครับว่า
เมื่อทราบว่าคณะของเสกมานั่งรับประทานอาหารที่ร้านอาหารเนี่ย
ตนในฐานะสารวัตรปกครองป้องกันนะครับซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่แล้วก็พื้นที่รับผิดชอบของตนเอง
จึงเข้าไปดูแลความสงบเรียบร้อยแล้วก็ป้องปรามเหตุการณ์ร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นได้
ตนแค่นั่งพูดคุยกับเสกตามปกติทั้งนี้นะครับขอยืนยันนะครับว่าไม่เคยรู้จักเสกมาก่อน
แต่ทำไปตามหน้าที่เท่านั้นที่สำคัญนะครับตนไม่ได้มีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องคดีของเสกแม้แต่นิดเดียวด้วยนะฮะ
แต่มีหน้าที่ป้องกันปราบปรามนะฮะตามหน้าที่เท่านั้นเองขอยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเอง
แต่หวยไม่ได้ออกแค่นี้นะไปออกอีกที่หนึ่งด้วยนะครับไปออกที่พันธุ์บริการเอกสิงห์สิงห์ฮเดตนะครับทั้งเป็นผู้ประการตำรวจนครบานคันนายาวไปมีรูปนั่งทานอาหารกับเศกโลโซนะครับเรียกว่าราชนิดหนึ่งนะฮะทานอาหารก็แบบสนิทสนมนะครับแล้วก็ล่าสุดนะฮะผู้ประกับการตำรวจนครบานสองได้มีคำสั่งให้ทางพัน
แต่เป็นเรื่องของความไม่เหมาะสมกรณีที่ไปถ่ายรูปกับผู้ต้องหา เขาเขาถ่ายมาก่อนหน้านั้นแล้วหรือ เปล่า ก็นั่นไงนี่คือเป็นเรื่องที่ที่ทางทางผู้กำกับสิงห์ก็คงจะต้องออกมามามา ชี้แจง ว่าตกลง รูปที่ เห็นเนี่ยถ่ายก่อนที่เสกจะถูกจับหรือ ถ่าย หลัง ถ้า ถ่ายหลังทำแบบนี้ก็อาจจะเกิดคำครหาได้ว่าไม่เหมาะ สมแต่ถ้า ถ่ายก่อน มันก็เป็นมา ชี้แจง อะเนาะ ว่ายังไง ชี้แจงว่าเป็นภาพก่อน หรือหลัง อ่าหรืออืม โอเค อ่ามีมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แน่นอน
ผมก็ไม่เข้าใจแล้วก็คือเรื่องบางเรื่องผมว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรกระทำ
อย่างนี้คือพอมีเรื่องมีราวเสร็จปุ๊บไปเอารูปที่เคยถ่ายกับตำรวจหรืออะไรก็แล้วแต่

ก็เลยไปไปหลายคนเลยทีเดียว ก็เลย

อย่านะเพราะฉะนั้นผมมีเส้นอย่างนี้เหรอ?
คือผมไม่รู้ไงนะแต่ มันมัน มันมันทำให้เกิดเป็นเหมือนกับเป็นเหตุการณ์ที่ยังไงรู้ไหมไม่รู้ใน อืม
ต่อไปเนี่ยเจ้าหน้าที่จะกล้ามาถ่ายรูปกับคุณไหม

อ้าว รถเมย์มีปัญหา

แกรกแทรกหนูชอบคำนี้มากเลยอะ

นี่แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของการที่จะแบบทำแล้วมันเกิดอะไรขึ้น

หน้าหนึ่งเลยนะคะคุณแม่ทำตัว

จะบอกอย่างนี้ว่าเขาเนี่ยลงโฆษณานะ

เปลี่ยนจูดำให้เขาขึ้นทันตา
จบทุกปัญหาน้องจูดำไม่เจ็บ

คุณแม่ เดี๋ยวอ่านข่าวแต่ทำไมต้องทำหน้าแบบนั้นด้วยคะคุณแม่คะ โอ้ อะไรวะ
สร้างความฮือฮาให้คนที่มีจูดำไปทำให้จูเขา

แพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิตเนี่ยนะเพื่อเป็นผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังเนี่ย
กรมการแพทย์กล่าวถึงกรณีอันนี้เลยทีเดียวนะในเรื่องของการแพทย์นะ
เขาบอกว่าการทำเลเซอร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำเลเซอร์ของกระฝ้า
ปานแดงปานดำรวมไปจนถึงประยุกต์มาใช้ให้กับริมฝีปาก
ไปจนถึงหัวนมเลยทีเดียวนะที่ให้เป็นสีชมพู

เมื่อกี้มันมีชื่อขึ้นเห็นตัวเบอร์เลอร์เลย

หนูก็เคยไปถ่ายละครที่นี่ ที่นี่เขาจะให้เราถ่ายละคร

ยังไม่เคยมีการใช้เลเซอร์ในการทำอวัยวะเพศชายเลยนะ
ขอบอกที่ทำให้ข่าวขึ้น

เพื่อที่จะลดช่วยลดจำนวนเม็ดสีเนี่ยให้น้อยลงเนี่ย

แต่ต้องขอบอกว่ามันมีผลข้างเคียงนะ

เป็นผิวหนังที่มีค่อนข้างอ่อนไหว

ถามผมทำไมพี่ก็เคยแตะบ่อย

จึงไม่อยากให้เกิดการกระทบกระเทือน

แล้วก็เสียเงินโดยไม่จำเป็นจริงมันก็ไม่จำเป็นนะมันจะขาว
มันจะดำนะมันไม่จำเป็นหรอกแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะ
นั่นก็คือ การทำเลเซอร์เนี่ยหากไม่ได้ทำโดยแพทย์ที่ชำนาญแล้ว
โอ้จูอัดเวอร์วะได้นะ คุณแม่ดูทำ
มันมีผลข้างเคียง ไม่มันอาจจะเบิร์น
มันอาจจะร้อนเกินไปถ้าไม่ใช่คุณหมอจริง อันที่สามคุณผู้ชม
คุณผู้ชายฟังให้ดี นะฮะนั่นก็คือการทำให้ไม่เกิดการถาวรนะฮะ
เพราะร่างกายของคนเราเนี่ยมันจะมี อะไรคือไม่
ก็คือทำขาวแล้วเนี่ยมันก็กลับมาดำได้อีก
มันไม่ขาวถาวร เข้าใจคำนี้ไหมเล่า มันไม่ขาว
นั้นเม็ดสีมันมีการเปลี่ยนไปได้เอางี้นะง่าย
เพศชายเนี่ยมันจะเป็นสีคล้ำอยู่แล้วด้วยลักษณะของคนไทยเนี่ย
ทำไมพี่ม้าถึงได้รู้เรื่องราวของอวัยวะเพศชายเยอะขนาดนี้เนี่ย
จะบอกว่าบริเวณนั้นมันจะเข้มกว่า
นี่ไง แต่ผมอ่าจบยังไงต่อฮะ บริเวณอื่นๆ
ไม่จบยังไงต่อก็คืออย่างนี้แหละมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ

มันดูเก๋าดีออก อะไรนะคะ เก๋าคือ

เออเหมือนกางเกงยีนต้องใส่
ที่มันแบบดูแบบ ไม่ต้องซักอะไรแบบอย่างนี้ ให้มันม่วงค้ำ
ดูเป็นธรรมชาติ ลักษณะเหมือนออกศึกบ่อย ๆอ้าวทำไมล่ะแล้วจะไปทำให้ขาม่วงคาม โอ้ยนรก
ติกอะพี่ พี่สองคนเปรียบเทียบ นี่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะ
จะทำให้มันขาวหรือไม่ขาวหรือเข้ม
ขอให้มันใช้งานได้เถอะ
ไปทำขาวเผลอใช้งานไม่ได้ในยุ่งนะ

แกรกแทรก ไม่เอา นี่ เออเอา
อีกอย่างหนึ่งขอพูดอีกนิดหนึ่งนะฮะ
ก็บอกว่านายแพทย์ทงชัยเนี่ยนะ
ซึ่งเป็นรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริหารบริการสุขภาพนะ
สบสกล่าวไว้ว่าการเผยแพร่ดังกล่าว
เป็นการโฆษณาที่ผิดกฎหมาย
แม้ผู้ทำการโฆษณาจะไม่ใช่สถานพยาบาลเองก็ตาม
แต่มีการยินยอมให้ผู้หนึ่งผู้ใดโฆษณาแทนตนเอง
มีโทษจำคุกหนึ่งปีปรับ สองหมื่น บาท
แล้วปรับอีกวันละหมื่นบาทไปเรื่อย

ฟังด้วยนะคะแองจี้ แองจี้ไม่มีแล้ว

บอกว่านะไอ้เรื่องเข้มหรือขาวหรืออันนี้มันไม่ได้เป็นปัญหา
ทำไมเปิดปีใหม่มามีแต่เรื่องแบบนี้ของแฟนสายป่านเอ่ยเรื่องทำจู่ข่าวเอ่ยอะไรอย่างเงี้ย

เมื่อวานนี้หนูเข้าไปนะทุกคนพูด
เดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเล่าเดี๋ยวมันมีอยู่แล้ว
มาเรื่องนี้ก่อนค่ะที่สหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าหนาวหนักมากทีเดียวนะคะ
จริงค่ะตอนนี้ต้องบอกว่าข่าวต่างประเทศก็รายงานความคืบหน้านะคะ
สถานการณ์สภาพอากาศหนาวเย็นปกคลุมไปทั่วสหรัฐอเมริกาเลย
จากอิทธิพลของมวลอากาศคั่วโลกเหนือค่ะ
ที่ทำให้อุณหภูมิในรัฐต่างต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง
ทำลายสถิติในรอบ กว่าหนึ่ง ร้อย ปีนะ คะ น่ากลัวกลัวอย่าง เงี้ยคือ กลัว
โดยเมื่อวานนี้วันที่ สิบ มกราก็กรมอุตุนิยมวิทยาสหรัฐ
ก็เปิดเผยว่าที่เมืองทาวลาฮาซีนะคะ
ทางตอนเหนือของรัฐฟลอริดาเนี่ยก็ปกติเป็นเขตอบอุ่นนะคะ
มีหิมะตกเป็นครั้งแรกในรอบยี่สิบแปดปีค่ะ
อุณหภูมิต่ำถึงหนึ่งลบห้าองศาเซลเซียส

ว่าจะเป็นไทฟูลลากูลของดิสนีวอร์
แล้วก็วอเคโนเบของยูนิเวอร์แซลออลันโด
แล้วก็อาควาติก้าของซีเวอร์
ประกาศเลยว่าปิดให้บริการชั่วคราวนะตอนนี้นะคะ

เพราะว่ารายงานว่าหิมะตกทับถมสูงถึงห้าเซนติเมตร
ภายใต้อุณหภูมิลบห้าองศาเซลเซียส
ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรก ที่มีหิมะตกทับถม
จนทางการก็สามารถเรียกว่าวัดปริมาณความสูงของหิมะได้

อ๋อนี่เขาบอกว่าคุณหนุ่มภูมิกลับถ่ายรูปกับเสกหลังโดนจับค่ะ

ไซโคนคนก็ตกใจอุ้ยทำไมใช้คำว่าระเบิดล่ะ
ทุกคนแบบกลายเป็นกระแสความหวาดกลัว
เครือข่ายสังคมออนไลน์ของทางสหรัฐเอง

เหมือนกับการระเบิดครั้งใหญ่ของธรรมชาติเลย
จนนายรายอัลมาอูเป็นนักวิจัย
กรมอุตุนิยมวิทยาสหรัฐก็ออกมาชี้แจงนะคะ
บอกว่าคำว่าระเบิดหรือว่าบอมเนี่ย
มันเรียกเป็นคำสั้นของปรากฏการณ์ครั้งนี้

เหตุการณ์จริงมันไม่ได้รุนแรงแบบนั้น
แล้วก็มันไม่ได้รุนแรงเหมือนกับระเบิด

หรือว่าจุดฉนวนระเบิดอะไรทั้งนั้น
มันก็คือเป็นปรากฏการณ์นั่นแหละเท่านั้นเอง

คือมันแบบว่าอุณหภูมิมันลดฮวบเลยทันที

นิวยอร์กเนี่ยเวลาฤดูหนาวมันหนาวแบบใจจะขาดเลยนะ
แล้วนี่นะนี่หนาวกว่านี้แล้วมันมีลมอะ

โอเคนะครับก็

อยากให้เมืองไทยเราหนาวอย่างนี้บ้างเหมือนกัน โหหนาวขนาดนี้ไม่ ไหวนะ อยู่ไม่ไหวมันหนาวหนาวอย่างนี้คน ตายหมด เลยนะ ไม่แต่ว่า

ยิ้มแกกแทรกอะ แทรก แทรกแทรก ผมชอบเพราะมายูมพูดทุกวันเลย พี่ลองพูดคำว่าแทรกดิ น่ะเห็นว่าหน้าก็เจือดแล้วแทรก มันก็แกกแทรก จริงเหรอตอนนี้เหรอ แล้ว
ไปเป่าหู ไม่คือแม่บ้านที่บ้านกับพี่ๆที่บ้าน
ก็ช่วยกันแต่ ที่ชอบ เมื่อกี้เขาบอกว่า ตอนที่
จังเลยก็รถเมย์เขาเป็นบอเป็นคนบริสุทธิ์ หนูก็บริสุทธิ์ไม่หนูก็เขิน เมื่อกี้มีคนบอกว่าให้มดดำไปทำ เออทำไม ฮะ

ถ้าเกิดคนอื่นไปทำเนี่ยนะฮะอาจจะใช้เวลาสามชั่วโมงในการทำให้ขาว

อะไรข่าวน้อยมาก

รู้ได้ไงไปเห็นเขาเหรอ มีคนมาบอก เอาจริงไม่มีคนมาเล่าอีก บ้า เธอไม่ต้องมีอะไร มีคนมาบอก
จริงคิดว่าถั่วลิสง ไปไปไปช่วงหน้าคุณผู้ชมจงอางหนังเหนียวใช้ปืนยิงยังไม่ยังไม่เข้าเลย
หัวถลอกนะยิงเข้าไปปืนลูกกดนะจุดสองสองเนี่ย เออเอาช่วงหน้ามา
อวัยวะเพศเดี๋ยวมีอีกนะฉันต้องอ่าน อุ้ยจริงเหรอ?

เอาล่ะค่ะกลับมาค่ะ โอเคนะครับ

กินแล้วมันจะแบบว่า ไล่ลมดีนะ

บอกแล้วนะครับว่าแก้ออกมาแล้วบอกว่าถ่าย

พเก่าก็ ไม่ไม่ไม่ ก็ไม่ ทำไมคนนี้ก็บอกก็ยิ้มแกล้งแซ่แปลว่ายิ้มกว้างๆใหญ่ ก็ยิ้มแกล้งแทรกยิ้มอย่างเงี้ยยิ้มแกล้งแทรก ก็ยิ้ม เออมันก็กว้างคำว่าแทรกอะ ๆขอบคุณนะ
ที่ชมเราทั้งสองคนตอนนี้หน้าเราวัยเดียวกันแล้ว

ภาวะมากจงอางหนังเหนียว
ใช้ปืนลูกกรดเนี่ยนะฮะไปยิงเนี่ยไม่เข้านะ

ว่าเขาแบบมันลื่นมากเลย
บ้านเนี่ยก็ภาวะนะครับไปเจอจงอางตัวใหญ่มากคุณผู้ชมครับ

ไม่เข้าด้วยก็เลยไปเรียกกู้ภัยมา

นี่นะฮะเข้าไปซุกซ่อนตัวอยู่ในทางมะพร้าว
นี่นี่นี่โอ้โหเป็นไงเรา โอ้โห เฮ้ย ตัว เบลอเลย นี่เขาล็อกได้เลยเหรอเก่งมาก เนี่ยนะฮะ นี่ไง อุ้ยอุ้ย เนี่ยดูดิฮะ คือเมื่อวานนี้นะครับ มาหืมตะลำ
บรรจงคุ้มประยูนนะฮะเป็นหัวหน้าศูนย์กู้ภัยอ่าวลึกวิ

นะครับซึ่งอยู่ที่อ่าวลึกเหนือนะฮะบอกว่ามีชาวบ้านเนี่ยไปเจองูข
กล่าวนะครับหลายสิบคนก็ได้มีการไปชี้ให้ดูนะฮะสำหรับจุดเกิดเหตุที่งูเนี่ยเข้าไปหลบอยู่ภายใต้กองทางปาล์มอ๋อนี่เป็นทางปาล์มนะไม่ไม่ใช่ทาง
มะพร้าวนะ ก็เลยเอาใช้ไม้เขี่ยจิ๊กจิ๊กจิ๊กดูเนี่ยปรากฏว่าไปเจองูเนี่ยนะฮะนอนขดตัวอยู่ก็เลยใช้อุปกรณ์เนี่ยไปดึงออกมา ต้นปาล์ม
ครับงูตัวเบ้อเร่อเลยเป็นงูจงอางยาวสี่เมตร ก็เลยจับใส่กระถุงใส่ถุงปุ๋ยเนี่ยนะฮะแล้วก็เอาไปปล่อยในป่าต่อไป ช่วงนั้นเนี่ยนะครับก็มีคนเนี่ยไปดู งูตัวนี้มาก่อนที่ทางกู้ภัยเขาจะไปเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าชาวบ้านอืม
หนึ่งเนี่ยเอาปืนจุดสองสองหรือว่าเขาเรียกปืน
ลูกกรดเนี่ยนะคุณผู้ชม ยิงใส่งู ไปโดนที่
หัวนะแต่ไม่เข้าถลอกเฉย

ว่าคิดว่านี่คืองูเจ้าที่ ก็เลยต้องเรียกทาง
แล้วก็พิษเนี่ยร้ายแรงพอสมควรเลยร้ายแรง
จงอางเจ้าแม่งูจงอางเอาไว้นะครับตามริมห้วยหรือว่าริมเชิงเขานะครับเพราะว่าแถวๆนั้นมักจะ
เป็นที่อยู่ของงูประเภทนี้ นะ ลูกกดไม่ใช่ลมกด ปืน ลูกลูกกรด แรงสิก็คือปืนจุดสองสองอะ จุดสองสอง เข้าดิจุดสองสองนี่ จุดสองสองนี่ยิงก็คือ อื ม มันแรง ไหมอะแล้วมันแรงไหม ไม่แต่ จริง มันก็ยิง ตายนะยิงคนเข้าไหมคะ อยากลองไหมลองไหมแองจี้ ๆคนนี่ไม่น่าจะเหลือนั่นน่ะนะ
โดนจุดสำคัญก็ตายเหมือนกัน อ๋อไม่ใช่ว่าเป็นปืน ปืนอัดลมที่แบบเด็ก ไม่ใช่ไม่ใช่ปืนอัดลมปืนจุดสองสองไงก็คือเขาเรียกปืนลูกกรดอ่า
เป็นงูเจ้าพ่อเจ้าแม่ เจ้าที่เฉยๆคุณ เจ้าที่เฉยๆคุณแม่ค่ะ เจ้าที่ งูจะเป็นเจ้าที่ได้ไงอะ ทำไมอะ

คือคำว่างูเจ้าที่เนี่ยเขาหมายความว่า
เป็นงูที่เหมือนกับคล้ายเป็นพญางูอะไรอย่างนี้

เป็นงูที่มีอายุมานานอะไรอย่างนี้ โอเคงั้นรับได้อันนี้ฟังอย่างนี้
อธิบายอย่างนี้รับได้ แล้วก็บางแต่ชาวบ้านเองเนี่ยก็จะรู้สึกว่า
เคารพแล้วก็ไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยว
ก็จะสร้างสารเอาไว้ให้ไปกราบไหว้

ของคนใช้แรงงานไทยนะคะได้เฮกันแล้ว
เพราะว่าบิ๊กตูแจกของขวัญค่ะ
สั่งขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สิบห้า บาท
มีผลสิ้นเดือนนี้ถูกต้องเลยคุณแม่ค่ะ

พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็บอกว่า
คณะกรรมการพิจารณาค่าแรงขั้นต่ำจากสามฝ่ายค่ะ
หรือว่าไตภาคีจะหารือเพื่อมีมติปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ
ภายในไม่เกินวันที่ สิบห้า มกราคมนี้นะคะ
โดยค่าแรงปรับใหม่นั้นมีผลทันทีสิ้นเดือนนี้
ที่ต้องการให้ปรับค่าแรงขั้นต่ำเป็นของขวัญปีใหม่
แก่ผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนอัตราค่าแรงขั้นต่ำนั้นจะปรับขึ้นเท่าไหร่
นั้นที่ประชุมไตภาคีจะพิจารณาจากหลายปัจจัยมาประกอบกันนะคะ
อย่างเช่นความเป็นอยู่ของแรงงานค่าครองชีพ
และผู้ประกอบการยังมีกำไร
และมีศักยภาพในการลงทุนแข่งขัน
รวมถึงค่าแรงของประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะ
ด้านนายจรินจักรภาคประหลัดกระทรวงแรงงาน
ก็บอกว่าประเทศไทยนั้นไม่ได้มีการ

ประเทศไทยนั้นไม่ได้มีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำมาแบบนี้นะคะ

โดยในปีที่ผ่านมาได้มีการปรับขึ้น สามร้อยสิบ บาท

โดยรอบนี้จะพิจารณาปรับขึ้นทั่วประเทศเลยทีเดียวค่ะ
หัวใจสำคัญก็ต้องการที่จะเพิ่มสัดส่วนแรงงานไทยให้เข้าสู่ตลาดแรงงานมากขึ้น
ส่วนอัตราที่พิจารณานั้นอยู่ระหว่าง สองถึงสิบห้า บาทนะคะ

อันนี้ต้องติดตามต่อไปค่ะ

หมอเขาออกมานะในปีสองพัน
ห้าร้อยหกสิบ เขาออกมาพูดถึงเรื่องว่า ปีที่แล้วเหรอ
คนไข้เนี่ยนะมีสิ่งของต่างนานาเนี่ย
สิ่งของที่อยู่ในอวัยวะเพศ

มีสิ่งของต่างๆนะ ถึง ยี่สิบ สี่สิ่งของนะ ที่ เอาไว้ให้ห่าง
ทิ้งอยู่ไว้ในอวัยวะเพศ
หญิงและในอวัยวะเพศชาย เอาใส่เข้าไป คือต้องอยู่ห่างห่าง
ก่อนนะ อันแรกสบู่ก้อน อาจจะทำความสะอาดแล้วมันบลึดเข้าไปไง แล้วก็ล้วงล้วงออกมาไม่ได้ตายหายแล้วไปหาหมอให้คีบออกมา เฮ้ยมันเข้าไปได้ไง ใช่ ออก
อันที่สองฝาขวดโรออน

อันนี้เดียนหมายว่าน่าจะช่วยเหลือตัวเอง

อีที่โดนห่อมันหลุดออกมาแต่อีหมวกอาบน้ำมันเสือกเข้าไป
ห่วงรัดเจ้าโลกที่มีหนามแหลมอันนี้โอเค

บอลใหญ่หรือว่าบอลเล็ก นี่

ไฟหน้ารถจักรยานยนต์

ขวาง ขวางทางไหน

ใช้ผ้าขนหนูไปทำซากอะไร
ปั้นเป็นรูปนั้นน่ะใส่เข้าไปแล้วคงจะติดเนี่ย เงินสดเพื่อ เราเอาเงิน
ไปเพื่อ แอบเหรอแอบเอาไว้เก็บ

เขาบอกว่าเอาเข้าไปสิบห้าอัน
นั่นไง เข้าไปอยู่ในช่องท้องน้อยแล้วตอนนี้
แล้วมีอะไรอีกฮะ ของผู้ชายบ้างนะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าเอาเข้าไปในอวัยวเพศของผู้ชายได้ยังไง
เพราะว่ารูมันก็ไม่ได้ว่าจะใหญ่หรือขยายได้มากขนาดนั้น
โดมิโน อ่าไอเกมตีเหลี่ยมๆเล็ก
ที่แบบเอามาต่อ ใส่ไปเพื่อ ใส่ไปทำอะไร

เซ็กทอยโลหะ อ่าอย่างนี้เข้าใจได้ไง ความ
ความยาวสี่นิ้วโอ้มันก็ได้นะเพราะว่าอวัยวะเพศมันก็จะยาวกว่า
ช้อนพลาสติก อ่าเข้าใจอะ

ชิ้นส่วนพลาสติกจากฝาขวดแชมพู
ชิ้นส่วนพลาสติกจากฝาขวดแชมพู

เอาขวดเข้าไปได้ยังไงเราแล้วมันจะเชื่อ

อยู่ในอวัยวะเพศชาย อยู่ในก้นหรือในอวัยวะ อวัยวะเพศ
ไว้สำหรับฉี่กับหลังหลังน้ำ
หล่อนเอาไอ้พวก สาย เคเบิล เอา ไม่ เอาใส่เข้าไปทำไมเหรอ

ไม่ใช่ก้นนี่คือผู้ชายแท้ เออ เนอะแต่มดดำก็มีนะ มดดำใส่พิธีก้นมดดำเนี่ย
เป็นหม้อต้มสุกี้ จะบ้า ไอ้บ้า ใหญ่เกิน บ้า
จะบ้าเหรอไม่แต่ฉันไม่เข้าใจโดมิโนเนี่ย
แล้วก็ไม่ใช่จะเล็กเลยนะแผ่นสี่เหลี่ยมยาวก็ใหญ่
หัวปากกาเลยค่ะคุณแม่ ย่าย่าอันเนี้ยอย่างเงี้ยเนี่ย
คือโดมิโน่ก็คืออันเนี้ย ใส่เข้าไปได้ยังไง ใช่มันเข้าไปยังไง
ไหนมาลองดิ มันไม่ได้หรอกพี่มันเป็นไปไม่ได้เลยอะอยากรู้อะ
ไม่เข้าใจอะอีพิเรนนี่คือวิถาน ช่วงหน้ามีคนพิเรนกว่านั้น
คือ ทำไมคะ รีน่าจังออกมาด่าอ้ำ หนิงหนิงกับปุ๊กลุกเหรอ โอ้ยนาง สวยนะ
เดือดมาก นางสวยนะลีน่าเนี่ย ลีน่าเนี่ย เออถึงได้กล้าด่าอ้ำได้อะนะ
ใช่ไหมอ๋อสวยเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวช่วงหน้าไปบอกลีน่าจังให้มานั่งดู

ตาเบอร์หนึ่งแต่โง่ขึ้นคานไม่มีสามีเรื่องนี้ก็ทำเอาเพื่อนรักของคุณ

เมนต์ใต้คลิปของลีน่าจังระบุว่า
เลวอีตุ๊กตายาง ว่าอย่างนั้น คุณหนิงไปเขียนไว้อย่างนั้นส่วนอีก คนนึง น้องสาวของเรานะคะ อุ้ย นี่หนิงไปบอกงั้นเหรอหนิงไม่โดนหนักเหรอ
คุณปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์ก็มาคอมเมนต์เช่นกันว่าคุณป้าขารับย้ายที่ช่องเจ็ดนะคะ
อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาเนี่ยต้องบอกว่าคุณลีน่าจังก็ไม่ได้ขอโทษคุณอ้ำแต่อย่างไรนะคะ
แล้วก็ยังบอกอีกว่าจริงเราวิพากษ์วิจารณ์เข้ามาตลอดอ้ำเนี่ยวาสนาอาภัพต้องขึ้นขาแน่
ผู้ชายดีหลายคนก็ไปกันไม่รอดเพราะว่าอ้ำเอาแต่ใจตัวเอง
ไปว่า เขาอย่างนั้น ดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าแฟนคลับคงไปถล่มอย่างหนักแน่นอน รู้ได้ยังไงอะ
เพราะว่าแฟนคลับคุณอ้ำก็เยอะมากจริงนะโอ้โหแล้วคุณไปว่าเขาแบบนั้น
นางโหน นางโหนอีกแล้ว นางโหนนางเป็นคนพูดเสม รายการพี่หนุ่ม
รายการพี่หนุ่มตลอดเลย นางเป็นคนพูดเสมอ
ไม่ว่าจะมาด่าฉันด่ามดดำด่าใคร ด่า เขาว่าคุณแม่ว่าอะไรอะ
อีม้าอีแก่อี
เปิดผมไม่ได้เนี่ยหัวเถิก หัวเถิก ตรงไหนฮะ โอ้ ยเปิดเลยค่ะคุณแม่ โชว์ค่ะ
อก็แบบไม่อยากจะนั่นแล้วก็อะไรนะป้าดีน่าจังควร ไปรับยาพร้อมเสกเลย
ไม่แล้วก็อีกอันหนึ่งคืออะไรอะไรก็ไม่รู้ด่าชมพู่นู่นนี่นั่นอุ้ยมันสวยเหรอเรื่องนี้นะ
เขาด่าทุกคนเลยนะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมีวันหนึ่งเนี่ยดิฉันก็เออทุกคนจะโดนเธอไม่โดนคนเดียวใช่ไหม
ฉันก็ไปเจอกันแล้วฉันก็ถามมามาอัดรายการของฉันนี่ก็ถามบอกว่าทำไมต้องเนี่ยแหม ก็ขอโหนหน่อยสิ
ใครดังอยู่ก็โหนกระแสหน่อยสิ โหนอยู่ขอโหนหน่อย มันเป็นการแสดงของนาง
แต่เวลาเจอนางจริงแล้วนางก็ดีดีนะ นางก็จะแบบว่าท่านหนูคุณท่านอย่างนี้
แต่ว่าพอปุ๊บเข้าไปอย่างนี้แต่ว่าบางทีผมว่ามัน คนเข้าใจเข้าใจคนไม่เข้าใจก็
แต่ว่าคนไม่เข้าใจไหมประชาชนที่ดูเขาไม่เข้าใจนะ
ไม่ดิฉันว่าคนที่ดูเนี่ยเข้าใจแต่ว่าชอบดูเพราะว่านางมันไงมันสะ
ใจคนชอบดูอะไรแบบนี้ไร้สาระด่า
ก็จะมีใครสักกี่คนที่มันจะทำอย่างเงี้ยคือแบบดูเนี่ยโอ๊ยทำไมแกอีนี่น้ำมันอย่างเงี้ย
เออขอบคุณนะคะที่ส่งบริจาคเงินเข้ามาให้เออ ไบโพล่า
อะไรอย่างเงี้ยคือสังเกตไหมด้วยเมื่อก่อนนางมีช่องนางอะเนอะ
ใช่ไม่แล้วอย่างนี้ทำไมไม่โดนแบนโอ้ไม่ได้นะมันอยู่ในเฟซบุ๊กกับ
แต่นางก็ด่า ทุกคนนั่นแหละเออ นะเอาโอเคก็ ก็ก็ อยู่ใน ไลฟ์เออ โหนอีกก็อย่าไปคิด
นี่นะต้องเอาเอาหูทวนลมไปพูดกันตรงๆ บอก ตรงเออ อืม อืมเนาะ แก้ที่เขาไม่ได้แก้ที่เราน่ะ
เออนั่นแหละดีที่สุดทุกเรื่อง เอามาถึงเรื่องของน้องวุฒิบ้าง
น้องวุฒิน้องวุฒิ น้องวุฒินะฮะก็คือจากกรณีที่คุณสายป่านเนี่ย ที่คุณแม่ม้ายังไม่รู้
เขามีการไปถ่ายรูปนะฮะของแฟนเขานะฮะที่กำลังเล่นโทรศัพท์อยู่นะใช่ไหมฮะ ผู้หญิงน้อง
ไปเห็น ฮะ ไปแกล้ง
ไปเห็นเขายิ้มแห้งเหรอ ไม่ใช่ยิ้มแห้ง
สิ ไปเห็นตรงนั้นของเขาอะคุณแม่ ไม่รู้เรื่องไง

ไปเห็นนั่นน่ะของเขาของฝ่ายชาย

ดัดจริต คือไม่รู้

ก็ได้มีการออกมาพิมพ์ขอโทษนะฮะว่า
จริงแล้วไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ต่อไปเนี่ยก็จะลองพินิจพิจารณาให้ดีกว่านี้

ในการที่ลงไปเนี่ยมันแป๊บนึงคนแคปไว้แล้วถูกไหมฮะซึ่งล่าสุดนะฮะ
แฟนของเธอชื่อคุณวุฒินันทวุฒิเนี่ยนะฮะได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมนะครับ
โดยได้โพสต์ภาพขณะที่จับมือกับสายป่านพร้อมกับเขียนข้อความนะครับ
ระบุเอาไว้นะฮะว่า กูผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมามากมายแค่นี้ไม่ระคายผิว

แต่ว่าต่อมาวุฒิก็ได้มีการแก้เรียกว่าลบข้อความตัวเองทิ้งนะฮะ

แล้วก็ด้านสายป่านก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับบอกว่า
เขารู้ว่าคนดีผ่านมันไปได้สบายนะฮะจับมือกันไปทางยังอีกยาวไกลนะครับ

รองผู้บัญชาการกองปราบปรามนะฮะการกระทำผิดนะที่เกี่ยวกับอาชญากรรมเนี่ยทางเทคโนโลยี
ก็คือปอ ทเนี่ยนะกล่าว ว่า ปอท อืม
สำหรับกรณีที่เกิดขึ้น

นั้นผู้ใดที่นำเอาข้อมูลหรือว่าลักษณะนี้นะฮะ
ลามกต้องระวังโทษนะ
จำคุกไม่เกินสามปี
หรือปรับไม่เกินนะหกหมื่นบาท

ซึ่งในกรณีดังกล่าวเนี่ยนะฮะ
อาจจะต้องมีการเรียกมาสอบในฐานะที่

ในว่าเข้าข่ายลามกอนาจารย์

เขาไม่ได้ตั้งใจแล้วเอาไปเขาไปลงก็โดน

ผมว่าไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจอะ ไม่ได้ ไม่ทันระวังจริงอะไรแบบนี้

แบบมันเหมาะสมแล้วหรือไม่

แล้วก็ผู้ชายก็เหมือนกับลักษณะไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

แล้วก็ทางคุณแท็กก็ออกมาบอก
นะว่าอันนั้นอย่าไปให้มันผ่านไปบ้างเถอะเรื่องแบบนี้

มาคิมเบอร์รี่ดีกว่าเรียนจบแล้ว

จบปริญญาตรีคณะศิลปศาสตร์วิทยาลัยดนตรีแล้วก็ศิลปะการแสดงมหาวิทยาลัยสยามค่ะ
ก็ได้รับความสำเร็จเรียบร้อยนะฮะ
แล้วก็มีได้แรง กำลังใจจากหมากปรินที่คอยให้คำปรึกษา
เพราะว่าตอนก่อนจบเนี่ยเขาจะทำทีสิทธิ์อย่างนี้ใช่ไหม
เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำหนังทำละครอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ดังนั้นเนี่ยนะฮะนางก็เลยนะทำทุกอย่างเองนะ
เขียนบทเล่นเองกำกับเองแล้วก็มีพี่หมากมาเล่นเป็นพระเอกด้วยเลยทีเดียว
นอกจากนี้สาวคิมก็ยังอัปเดตนะครับผลงานอีกนะ
ตอนนี้นางก็มีละครถึงสามเรื่องด้วยกันที่กำลังถ่ายอยู่
นั่นก็คือคมแฝกดั่งดวงฤทัยแล้วก็ทองเอกหมอยาท่าฉลโอ้เยอะ

เล่นกับมาริโอนะเป็นเรื่องคอมมาดี้เราจะติดตามดูกันแล้วกัน
ก็ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกของ Swensen's นะคะ กับการรังสรรค์ไอศครีมเค้กนี่ Strawberry Overload น่าทาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ขอเช็คก่อน มา เอามา

ไม่ยังไม่จบค่ะเขาจะมีนี่ด้วยนะคะน้ำราดด้วยค่ะต้องราดไปในนี้นะคะ เอาราดไปเลยเหรอ เป็นสตรอเบอรี่ซอส นะฮะนี่นะครับไอศครีมเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นพิเศษจริงๆนะฮะสาม My God

ด้วยวิปครีมนะฮะเสิร์ฟพร้อมกับซอสสตรอเบอรี่นะครับเพิ่มความอร่อยยิ่งขึ้นจริงๆนะฮะสำหรับคน
ยังไม่หนำใจนะครับยังมีไอศครีมนะครับ
พอร์ตเนี่ยมาเพิ่มความฟินกับสองรสชาติใหม่นะครับ
แล้วก็รสชาติยอดนิยมอีกหนึ่งรสชาตินะฮะ
ต้องบอกว่าเราเช็คเรียบร้อยแล้วนะ
พูดเลยนะคะว่าอร่อยเต็มคำกันเลยทีเดียว
สด กรอบ ฟินเวอร์
งานนี้สงสัยจะต้องยกแก๊งไปถล่มกันที่

มายูชอบไปกินมาก เหรอ

ตายแล้วจะกินกันหน่อยเลยเห็นไหมคุณผู้ชมอะ
คุณผู้ชมค่ะถ้าอยากจะไปลองชิม
หรือว่าจัดปาร์ตี้วันเกิดให้ทุกความสุขอบอวนไปด้วยความหอมหวาน

นี่ค่ะ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ หรือว่าสั่งออนไลน์ไปเลย

นี่ให้กล้องเขาจับมานี้หน่อย

สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ชีสเค้ก อันนี้ นี่ Red Raspberry Yogurt Sherbet ค่ะ ง่ายค่ะ ขอลองด้วยได้ไหม โหอร่อยมากเลยอะ คืออะไรอะ ตายละ อืม อร่อย นี่เดี๋ยวก่อนปิดเบรกก่อน เราชอบกินไอติม ไม่ใช่
ไหม จะได้กินเป็นล่ำเป็นสันเหรอ ฮะ ได้ครับ นี่เอามามาคุณผู้ชมค่ะ ใครเป็นสาวก Strawberry Lover ก็อย่าลืมเลยนะคะ

โอเคกลับมาข่าวใส่ไข่กับเวลาเบรกที่สี่เพราะตอนนี้รายการเรานะฮะมีสี่เบรกเรียบร้อยแล้ว
นะครับเข้าสู่ปีที่สามแล้ว นะฮะ นี่นี่นี่ ได้เลิกแล้ว เขาจะแต่งงานละ
ทำไมเธอได้สามอัน ทำไมอะขอเข้ามา
อ้าวเออทำไมพี่หนุ่มได้สามอันนะนี่เขาได้คนละอัน
แจกคุณผู้ชมสองอันก็ได้อะ แจกสองอัน

รับฟรีไอศครีมหนึ่งสกู๊ปนะฮะรับส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ถ้าได้บัตรนี้ไปนะฮะส่งข้อความเข้ามา
ว่าอะไรดียิ้มแก้กแทรกแปลว่าอะไร
จะบ้าก็เต็มไปหมดเลยสิ เอาให้ถูกใจ
โอเคพี่ม้า บิ๊กแบนรู้จักไหมสมาชิกวงวงบิ๊กแบนเนี่ย
หนึ่งในสมาชิกเนี่ยนะที่ชื่อว่าแทยัง เออแทยัง
ทำไมฮะ โอ้โหสาว เขาจะแต่งงานแล้ว จะเข้าสู่วิ
สาวเสียใจกันเต็มไปหมดแน่เลยอะ เนาะแล้วก็กับคู่ใจเขาคนนี้
คบกันมาสี่ปีแล้วดังนั้นล่าสุดเนี่ยเขาก็เลยแบบว่าจัดการที่แบบว่า
วันที่สามกุมภาเนี่ยจะไปแต่งกันที่โบสถ์แห่งหนึ่งนะฮะที่ยังไม่เปิดเผย
นะก็จะมีเพียงแค่ครอบครัวกับเพื่อนสนิทเท่านั้นเอง แล้วก็มีสักขีพยานเล็กๆน้อยๆอืม
ที่อยู่ในเมืองอินชอน ก็คืออันนี้นั่นเองก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับ
พวกแฟนคลับทั้งหลายที่แบบว่าชายของพวกเธอได้มีเจ้าของไปซะแล้วสบายใจ
กันหมดแน่เลยสงสัยงานนี้นะคะ อ้าววันจันทร์
วันจันทร์ค่ะวันนี้วันศุกร์แล้ว ก็เจอกับข่าวใส่ไข่ใหม่นะฮะ ถูกต้อง
พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ก็พักผ่อนกันให้เต็มคราบเลยนะครับ เต็มที่เลยเต็ม ที่เลยนะ ที่เลยนะคะ เผื่อจะไปแก้แทรกกันที่ไหน
ขอให้ยิ้มแก้กแทรกกันทุกคน โอเคเอา สวัสดีค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีครับ